ตอนนี้ค่าตัวดังระดับโลกเทียบชั้นขนาดนั้นเลย
ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยบันเทิงออนไลน์ของเราเนี่ยแหละค่ะได้อ้างอิงข้อมูลจากตัวแทนบริษัทที่รับงานลิซ่าที่ไทยค่ะ

เดี๋ยวเรามีกราฟให้ดูนะคะว่าค่าตัวของน้องลิซ่าตอนนี้ดังเทียบเท่า
ดาราฮอลลีวูดแล้วค่ะคุณผู้ชม ค่า ตัวออกอีเวนต์นะคะสองชั่วโมงที่เห็นไปน้องเต้นน้องเต้นน้องเดินเลยค่ะ สองชั่วโมงห้าล้านบาทค่ะส่วน ถูกต้องนะคะส่วนงานแสดงอย่างเล่นซีรีส์นะคะโอ้ อะ ห้าล้านบวกบวกด้วยนะ
ค่าตัวสิบล้านบาทโอ้ใครรวยจ้างได้ผู้จัดคนไหนสนใจนะคะ
ส่วนหนังหนึ่งเรื่อง สิบห้า ล้านบาทบวกค่ะ
ส่วนพรีเซนเตอร์นะคะที่เห็นมาเมืองไทยบ่อย
ล้านบวกนะคะอันนี้ข้อมูลจริงค่ะ
อ้างอิงจากบริษัทที่รับงานของลิซ่าที่ไทยค่ะ
งานนี้ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมค่าตัวสูงจัง
ไม่ต้องแปลกใจค่ะเพราะตอนนี้น้องลิซ่าดังมากนะคะ
ถูกต้อง ลงรูปทีเดียวคนกดไลค์กันมากมายนะคะ ก็ต้องยกให้ลิซ่านะคะ
มากเพราะอะไรรู้ไหมเธอเนี่ยทั้งซ้อมเต้นนะ

รอดูผลงานของเธอได้เนาะ ค่ะ อืม นะคะ